คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ
ที่นครพนมนะคะช่วงประมาณสักสองทุ่ม
คือมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาขับรถไล่ล่าคนร้ายที่เป็นแก๊งค้ากัญชา
คนร้ายมันก็หนีปรากฏว่าจังหวะที่คนร้ายหนีอะ
มีสองแม่ลูกเข้ามาขี่รถจักรยานยนต์กันมา
รถของคนร้ายไปพุ่งชนรถของสองแม่ลูก
สองแม่ลูกเขาไม่รู้เรื่องเขาตายทั้งคู่เลยนะคะโอ้โห
กู้ภัยทีมแพทย์ไปตรวจสอบอุบัติเหตุนะคะ
บนถนนสุนทรวิจิตรเป็นถนนเรียบแม่น้ำโขงค่ะ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำสภาพคือถูกชนล้มพังยับเยิน
ห่างออกไปร้อยเมตร พบศพเด็กชายธนพัฒน์พิมพานนท์อายุ
น้องกัปตันเรียนอยู่ปหก โรงเรียนเทศบาลสี่
น้องเสียชีวิตคาที่นะคะ เพราะว่าที่หัวเป็นแผลใหญ่เลยอะค่ะ ครับ
ใกล้กันแม่ของน้องค่ะนางสุรภาพิมพานนท์อายุสี่สิบ
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ตอนแรกเจ็บหนักส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เสียชีวิตสุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เสียชีวิตทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งลูก
สภาพหน้ารถด้านซ้ายพังยับเลยนะคะ ล้อหน้าด้านขวาแตกนะคะยางแตก
ในรถเนี่ยพบนายทศพรรัตนวงศ์อายุยี่สิบห้าเป็นชาวจังหวัดสกลนคร
เป็นคนขับหัวแตกก็ประถมพยาบาลกันไปตรวจสอบในรถคันนี้
โอ้โหคุณผู้ชม มีกระสอบปุ๋ยค่ะ หุ้มด้วยถุงดำค่ะ
กระสอบแล้วข้างในกัญชาอัดแท่ง สามร้อยหกสิบแท่ง
มูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทนะคะ ก็เลยเนี่ยหนีตำรวจจนแบบ
ชนแม่ลูกเขาจนเขาตายทั้งคู่แล้วตัวเองก็ไปพุ่งชนต้นไม้เนี่ยค่ะ
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าได้ค่าจ้างห้าหมื่น
ขับรถไปรับกัญชาที่พักไว้ริมแม่น้ำโขงในอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
เอาไปพักไว้ที่สกลนครรอการระบายมาขายในภาคกลาง
มีชุดล่วงหน้าดูลาดเหลาแล้วก็ได้รับแจ้งว่ามีตำรวจขับรถตาม
ก็เลยพยายามหนีหนีแล้วก็ไปชนเขาอะจนเขาตายทั้งคู่เลยอะค่ะ ไปรับมาจากที่ไหน
คนชื่ออะไรให้ให้เอามาน่ะ ชื่อพินเหรอ คนชื่ออะไรนะครับ พินผู้หญิงผู้ชายครับ ชายเขาได้ค่าจ้างเท่าไหร่น้อง ห้าหมื่นได้รับตังค์ยัง เหรอเอาไปส่งที่ไหนครับ พินครับ ใช่ครับ เขาจ้างเขาว่าให้ผมหาหมื่นครับ ยังครับรับมาหาพันครับ อ่าบุหูครับ คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่และตำรวจภูธรนครพนมได้รับแจ้ง
ว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในพื้นที่จังหวัดนครพนม
แล้วก็เจอรถคันนี้ขับมาจากท่าอุเทนมีรถเก๋งคันหนึ่งขับล่วงหน้าคือเหมือนดูรัดเหลา
คือตำรวจเขาบอกว่าพิรุษมันชัดมากพอมาถึงหน้าจวนผู้ว่าเนี่ยนะ
ผู้ต้องหาพยายามแซงรถคันข้างหน้าแล้วก็พุ่งไปชนรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูกที่เขาขี่สวนมาจนเสียชีวิต
รถเก๋งอะหลบหนีไปได้แต่รถคันนี้ที่มีกัญชาอัดแท่งอยู่ไปพุ่งชนต้นไม้ก็เลยรวบตัวเอาไว้ได้นะคะ
หลังเกิดเหตุนายอำพรชัยพิมพานนท์อายุสี่สิบปีก็นำศพนางสุรภากับน้องกัปตันไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเนี่ยค่ะคืองานศพน่าเศร้าจริง
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่ก็ไปให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะ
มอบเงินชดเชยตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถศพละสามแสนแล้วก็จะช่วยเหลือเพิ่มเติมตามขั้นตอนของกฎหมาย
ตัวสามีและพ่อของผู้ตายเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังว่ามีลูกชายสองคนน้องกัปตันเป็นลูกชายคนเล็ก
คาดคิดจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับครอบครัว คือเขาก็มองว่าส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วย
อยากจะให้ทบทวนยุทธวิธีในการทำงานด้วยนะคะ ทางพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานายทศพรสี่ข้อหานะคะ
คนที่ขับรถไปพุ่งชนสองแม่ลูกแล้วก็ขนยาเสพติดเนี่ยค่ะขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีกัญชาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเสพยาเสพติดเสพยาเสพติดให้โทษขณะขับรถ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมในวันพรุ่งนี้นะคะ